ดูเรื่องนี้ดีกว่าเราก็อาจจะพบเห็นกันอยู่บ่อย
เรื่องของคนที่เขาก็เร่ร่อนเดินขอเงินเดินขอทานอะไรก็ว่ากันไป
ถ้าย้อนไปเมื่อสองสามเดือนก่อนเนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์มาครั้งหนึ่ง
มีคนไปเจอลุงตาบอดอยู่แถวถนนย่านอโศก
แกก็จะนั่งเนี่ยฮะ เวลามีใครมาก็สงสารแก แบบนี้เลย
ให้ข้าวให้อาหาร ให้เงิน ให้เงินเหรียญแกไม่เอาแกบอกขอเป็นแบงค์ ให้อาหารก็ไม่เอาจะเอาเงินแบงค์อย่างเดียว
พอรับตาคนก็แอบไปนั่งนับเงินเป็นปึก คนเขาจับโป๊ะได้แกก็เงียบหายไปพักนึง
ตาบอดด้วยนะเออเห็น ไหมน่าสงสารไหมล่ะใครเห็นเข้าไปเนี่ย แต่ล่าสุดเนี่ยมีคนไปเจอ ค่ะ อืม
แกอีกแล้วนะฮะหลังจากแถวย่านอโศกเนี่ยมีคนจับโป๊ะได้แล้วแกหายไป มีคน
ไปเจอแถวศรีลมอีกแล้วฮะหายไปสองเดือน ลูกศร เขียวๆตรงนู้นนะขออนุญาต
เอาไว้แล้วก็บอกว่าลุงในตำนานกลับมาแล้วที่ศรีลมอาหารไม่รับรับ
แต่ธนบัตรเท่านั้นเปลี่ยนลุคใหม่ เดินคล่องขึ้น เดินคล่องขึ้นลงบันได
เก่งเลยเดี๋ยวนี้ ขนาดตาบอด ขอตังกลับต่างจังหวัดพิกัดหน้าตึก
ขนาดตาบอดนะคะ เมื่อก่อนเสื้อสีชมพูเดี๋ยวนี้เป็นเสื้อสีขาวแล้ว
มันเหมือนกับใครนะขอทานต่างด้าวใช่ไหมที่ว่าหลังค่อมเลยใช่ไหม แต่อันนี้ ค่ะ
ไม่รู้ว่าคนไทยคนต่างด้าวนะฮะเราก็ไปเจอคุณตู่เจ้าของโพสต์นะ
บอกว่าเคยเจอลุงขอทานคนนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเจอแถว
สี่แยกคอนแวนย่านศรีลมตอนนั้นด้วยความสงสารก็หยิบเหรียญให้
ลุงปฏิเสธบอกขอเป็นแบงค์ได้ไหมเงินเหรียญมันหนักไม่มี
ที่เก็บวันนั้นคุณตู่บอกก็ให้ไปนะโดยไม่ได้คิดอะไรนะ
ครับจนเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเห็นข่าวว่าแกไปยืน
ขอทานแถวย่านอโศกใส่เสื้อโปโลสีชมพูจำได้ทันทีว่าคน
เดียวกันแล้วตอนนั้นไทยรัฐทีวีก็เคยเสนอข่าวเพราะมีคนมา
โพสต์บอกว่าซื้อข้าวไปให้แล้วแกไม่เอาแกเครื่องข้าวทิ้ง
บอกขอเงินสดอย่างเดียว แต่ปรากฏว่ามีคนไปเจอแกเนี่ยเอา
เงินไปฝากแบงค์ที่ห้างพารากรทุกวันวันละสามพันบาท แล้ว
ทีนี้เนี่ยคุณตู่บอกมาเจออีกแล้วแม่มันเหมือนกับ บุภเพ
วาสนาหรือยังไง คุณตู่เคยเจอมาก่อนแล้วแถวสีลมแล้ว เหรอคะ
ก็มาโผล่อโศก อ่าพอเป็นข่าวที่อโศกนี่คราวนี้คุณตู่บอก
แต่ว่าเขาเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่จากเสื้อสีชมพูเนี่ยเป็นเสื้อสี
ขาวแล้วก็ตัดผมให้แตกต่างจากเดิม
เหมือนเคยจะเอาเหรียญให้เขาไม่ไม่รับเขาขอเป็นแบงค์เพราะว่าเขา
ก็หนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาของเยอะเขาขอเป็นแบงค์จะได้
เบาๆปกติเวลาจะให้เงินบุคคลประเภทอย่างเงี้ยก็จะแบบจะให้
เหรียญอะ ปกติจะไม่ให้แบงค์แบงค์ใหญ่
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่เขาบอกขอขอเป็นแบงค์ได้ไหม เขาจะได้สะดวกเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
เราก็เลยให้คุณวิรยุทธ์ปรานีนะฮะคุณเบิร์ตนะครับผู้สื่อข่าว
ของเราลงลงพื้นที่ไปแถวศรีลมหน่อย ตามที่มีคนเขาแจ้งพิ
กัดเอาไว้ ปรากฏเจอจริง ๆ นะฮะ แกเดินอยู่แถวนั้น เจอเหรอคะ
จริงนะครับ นี่ ตาบอดนะคุณรัชพร อยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้า
บี ที เอส สารแดงเหมือนที่คุณตู่บอกเลย อ่านี่ มีไม้เท้า ค่ะ
ขาวเห็นไหมคอยนำทาง เสื้อยืดสีขาวนี่สะพายกระเป๋าใหญ่
ใส่กางเกงวอร์มสีดำนี่เหมือนกับคนแถวอโศกตอนนั้นเสื้อสี
ชมพู ตอนนั้นแบกเป้นะฮะ คำถามคือเออแกตาบอดจริงหรือเปล่า คุณ
วิรยุทธ์บอกไปเห็นตอนแกขึ้นบันไดเลื่อนนะฮะของสถานีรถไฟ
ฟ้านะครับ นี่อันนี้คลำอยู่นะเอามือคลำว่าบันไดอยู่ไหน อ่าไม่
เท้านี่ปกติคนตาบอดไม้เท้าต้องนำทางนะ จะคอยแตะนำทาง
ไป อันนี้ตอนขึ้นก้าวขึ้นบันไดแล้ว แล้วก็มาถึงบันไดเลื่อน
ดูคล่องแคล่วหรือว่าขึ้นทุกวันจนชิน แต่หลายคน อืมนั่นสิค่ะ
บอกมันคล่องไปหรือเปล่า อืมอ่าดูดูตอนปลายทางบันไดเลื่อนนะ
คือปกติถ้าคนตาพิการเขาจะมีมีลิฟต์หรือมีเจ้าหน้าที่
คอยช่วยเหลือใช่ไหม ค่ะ ฟึบ อ๋อก็ก้าว
แบบไม่หยุดได้ไหมอ๋อภาพเท่านี้เหรอห รือว่าเขาอาจจะเหมือน
แบบไม่ได้บอดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เห็นลางๆอะไรอย่างงี้ไหมคะ ก็อาจจะเป็นไปได้
ก็อาจจะเป็นไปได้จนกว่าจะ เจอตัวเขานั่นแหละใช่ไหม อ่าแต่โดย อ่า ถึงจะรู้อะเนาะ
พฤติกรรมแล้วเนี่ยก็คือเขาก็จะเดินอยู่แถวนี้แล้วก็จะ มีคนสงสารเวลาไปนั่งอยู่อะไรอยู่
แล้วก็ลักษณะเหมือน ขอเงินอะไรอย่างเงี้ย แต่จะเอาแต่แบงค์อย่างเดียว
อาหารไม่เอาเหรียญไม่เอานะฮะ นี่นะฮะไม่ได้ใช้ลิฟต์ไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือจากรปภ.
ในการที่จะขึ้นลงบันได มีชาวบ้านแถวนั้นบอก นี่เคยเจอเหมือนกัน
คนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วไม่รู้เนี่ยเขาก็สงสาร เขาก็จะหยิบเงินให้นะฮะ
พนักงานรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ที่ทำงานอยู่แถวนี้นะครับบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้มาอยู่
เขาบอกเขาไม่ได้พกติดตัว แต่เท่าที่สังเกตเนี่ยเชื่อว่าเขาไม่ได้ตาบอดอะ
ถึงจะหยิบไม้เท้าคนตาบอดออกมาแตะพื้น ใครไม่รู้ก็สงสารก็ให้เงิน
ก็ยังสงสัยว่าโอ้โหอะไรจะคล่องแคล่วขนาดนั้น
แต่คนตาพิการเปลี่ยนเสื้อผ้าเองได้อันนี้ก็มี

อันนี้ที่พี่รปภเขาตั้งข้อสังเกตนะ
แต่ที่เขาบอกโอ้โหมันมันน่าขยักขยงที่สุดคือ
ปัสสาวะใส่ถุงพลาสติกแล้วโยนลงท่อบนสะพานลอย
ซึ่งมันส่งกลิ่นเหม็นไปหมดอะความจริงไปหาห้องน้องห้องน้ำเข้าก็ได้
อ้าวเราได้ข้อมูลว่าผู้ชายคนนี้มีบ้านอยู่แถวสามย่านนะฮะ
แล้วก็ออกหากินแถวสามย่านสวนลุมพินีสารแดงแล้วก็โรงพยาบาลตำรวจด้วย
คือชาวบ้านเขาบอกเขาอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยตรวจสอบให้หน่อย

ว่าแกพิการจริงไหมตาบอดจริงหรือเปล่า

แล้วการทำมาหากินต่างเดินขอทานเรี่ยลายอย่างนี้เนี่ยมัน